เรื่องหัวใจเรื่องของความรักคนในวงการบันเทิงเนี่ย
เราก็จะต้องไปอัปเดตกันหน่อยนะคะ
ใครจะเข็ดเรื่องของความรักก็เข็ดไป
แต่ว่าสาวก้านยาวคนนี้เขาไม่เข็ดแน่
ถึงแม้ว่าจะเลิกรากับแฟนหนุ่มไปนะ

แล้วก็แฟนเขาเป็นแบบข้าราชการหนุ่มด้วยนะคุณ
แต่ว่าเลิกกันไปเจ็ดปีไม่เป็นไร
เธอบอกว่าเธอไม่ได้คิดที่จะปิดกั้นหัวใจอะไร
พร้อมกับเปิดรับคนดูแลต่อทันที

แค่นั้นก็พอแล้วจ้า
ร่างกายแข็งแรงหัวใจก็ต้องแข็งแรงไปด้วย
ไม่เข็ดหรอกเราอายุไม่น้อยแล้วเนาะ
เราว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบ

ไม่ว่าจะเร็วจะช้าบางคนแต่งงานกันก็เลิกกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วก็
ให้มันผ่านไปแล้วก็ใช้ชีวิตของเราต่อ

แต่ว่าก็คงไม่ได้แบบโหยแบบแหมแบบ

ขนขวายรีบหามันไม่รีบร้อนใจเย็น
คือต้องคุยกันเพราะยังทำธุรกิจด้วยกันบ้าง

เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เพื่อนนะก็พา

แต่ก็เป็นการรู้จักกันไปกินข้าวเป็นแบบกลุ่ม
กันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นคนคุยกับ

คือมีเพื่อนแนะนำอะไรอย่างนี้ก็คุยเป็นเพื่อนกันไปก่อน

ร่างกายหัวใจแบบแข็งแรง